ที่ปัตตานีเขาบอกโอ๊ยนักข่าวมา
มามาดูนี่หน่อยจะไม่มีอาชีพให้ทำแล้วอะ
โดนต่างด้าวมาแย่งมาแย่งทำกินอย่างเดียวไม่พอ
ขายของนะ เขามาตั้งเข่ง อ๋อ
ขายพวกอาหารทะเลแล้วขายตัดราคาเลย
เนี่ยไอ้รายได้ที่เคยได้วันละแสนวันละห้าหมื่น
มันลดลงมาตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าคนไทยเองได้วันสองหมื่นแบบนี้ค่ะ
ก็เลยมาร้องกับนักข่าวพ่อค้าแม่ค้าคนไทยนะคะ
ที่ตลาดขายอาหารทะเลที่ตลาดท่าเทียบเรือประมงปัตตานี
หรือว่าตลาดสะพานปลาเนี่ยเขาร้องกับนักข่าวมาเลยบอกเดือดร้อน
เพราะว่าแรงงานต่างด้าวมาเปิดแผงขายอาหารทะเล
แล้วก็มาอ้างว่าไงรู้ไหมขายแทนเจ้าของแผง
ก็เจ้าของแผงเป็นคนไทยเขาจ้างมาให้มาขายแทน
แต่ว่าแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ไม่ทำตามกติกาเลย
เรื่องการจ่ายค่าเช่าล็อกรายเดือนก็ไม่จ่าย
มีการขายของตัดราคาเปิดแผงขายในที่ห้ามขาย
มาตั้งเข่งปลาเนี่ยขายกันริมถนนทางเข้าตลาด
ไม่ต้องมาตั้งแผงแล้วเพราะว่ามาขายเองแบบนี้
คุยกับตัวแทนแผงขายอาหารทะเลสดเนี่ยนะคะ
นายสุธากิจสอนคลั่นบอกว่าเดิมทีเนี่ย
งขายอยู่ในโซนที่กำหนดไว้มีสามร้อยยี่สิบสี่แผง
ทุกวันนี้นะมีเจ็ดร้อยกว่าแผง
เพราะว่าลูกค้าที่เขามาจับจ่ายเขาไม่เข้ามาเลือกซื้ออาหารทะเลในตลาดหรอก
เขาไปซื้อพวกตามแผงลอยอะ เป็นคุณคุณเข้ามาในตลาด เจอปุ๊บซื้อปั๊บเลย อยู่ก็ใกล้กว่า ราคาก็ถูกกว่า จะเดินไปทำไมถึงแผงไกลๆ แถมขายราคาแพงกว่าแบบนี้ค่ะ แม้ว่าหน่วยงานจะเอาป้าย
ห้ามจำหน่ายมาติดตั้งไอ้พวกที่ตั้งแผงเร่เองเนี่ยนะก็มันไม่ได้ผลน่ะแล้วกลุ่มแรงงานกลุ่มแรงงานต่างด้าวอะ
มีจำนวนมากขึ้นกว่าเดิมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานที่มีการจ้าง
จ้างให้คนไทยเนี่ยมาเป็นนายจ้างเหมือนกับเป็นนอมินีทำ
แม่ค้าเองพ่อค้าเองเขาได้รับผลกระทบเยอะเลยแรงงาน
กลุ่มนี้เขาจะขายตัดราคาคนไทยยอดขายลดลงนี่ไงเมื่อก่อนอะ
บอกว่าได้วันหนึ่งเนี่ยนะห้าหมื่นบางแสนบ้าง
ปัจจุบันเหลือวันสองหมื่นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังหน่อย
แล้วทางหัวหน้าสำนักงานท่าเทียบเรือประมงปัตตานีเนี่ยนะคะ หัวหน้าวีระศรีชัยเนี่ย
ท่านบอกแบบนี้อ๋อผมทราบเรื่องแล้วแหละผมไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
เดี๋ยวจะเอาปัญหานี้ไปแก้ไขให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารทะเลต่อไปนะคะ